ระบุว่าวันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ที่ต้นเหตุที่ทำให้เกิดเป็นคดี

อย่างถูกวิธีเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ผมช่วยประสานกับทางฝั่งน้องไม้เพื่อนัดแนะให้คุณพ่อเข้า
ครับที่ตอนนี้ทั้งพ่อและแม่ลดทิถิแล้วหันหน้าเข้าหากันเพื่อลูก
ในส่วนของคดีความนะฮะทางฝ่ายผมและน้องซาร่ายังปรึกษาหารือกันอยู่
ยังไม่มีการดำเนินการใดเพราะต้องการให้เรื่องนี้เกิดประโยชน์ต่อบุตร
ผู้เยาว์อย่างแท้จริงนะท้ายที่สุดแล้วขอให้ทุกคน
จริงอันนี้ก็ร่วมยินดีด้วยร่วมยินดีกับครอบครัวนี้
ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนก็ต่างรักลูกสุดหัวใจนั่นแหละ
และน้องทั้งคู่ก็จะทำในสิ่งดีเพื่อลูกของเขาเอง
ทางด้านทนายเจมส์ก็ได้โพสต์เหมือนกันฮะได้โพสต์คลิปวิดีโอเหตุการณ์เนี่ย
พร้อมระบุว่า หนึ่งคลิปล้านความหมายขอบรรยายด้วยภาพครับ
ขอบคุณคนกลางและขอบคุณทีมอาจารย์ประมาณครับนี่
แต่มีข้อถามนิดนึงทำไมพี่หนุ่มรู้ว่าเดี๋ยวจะเกิดเรื่องราวดีเกิดขึ้น

ก็ทนายก็ออกรายการเขาบ่อยไหมเถอะ เอ้าไม่แต่มันก็เป๊ะเกินไป
หนุ่มว่าอีกไม่กี่วันนะ เธอวันวันหนึ่งหนุ่มหนุ่มโทรหาทุกคน เว้นโทรหาตัวเอง จริงๆหนุ่มรู้เรื่องทุกคนเธอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้โทรหาไม่ได้อะไร คือเอาไงดีอะก็ ก็มีโอกาสได้คุย กับทั้งสองฝั่ง

ไงอะ เอ่อเอาไงดีวะ
พูดต่อเริ่มจับได้ว่าเอาไงดีวะคือรู้แต่ไม่รู้จะพูดยังไงดี
พี่หนุ่มได้มีโอกาสคุยทั้งสองฝั่ง
ได้มีโอกาสคุยเรื่องของทั้งสองฝั่ง
คือเอาจริงๆก็คือผมไม่ได้มีโอกาสคุยกับทางซาร่าตั้งแต่ แรก เนาะแล้วก็ อืม อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามคุยกับเขาว่า อยากให้อยากให้กลับหลังในสิ่งที่กำลังเป็นอยู่
อย่างวันนั้นที่เราคุยกันในรายการจำได้ใช่ไหมว่าวันนี้สิ่งที่ซาร่ากำลังเดิน
เหมือนกับมีคนเนี่ยคอยสายไฟฉาย สายไฟฉายให้ให้เดินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสุดท้ายซาร่าก็จะเป็นคนที่เดินไปชนผนังกำแพงผนังถ้ำเอง
สิ่งที่ทำได้คือซาร่าควรจะต้องกลับหลังหันแล้วก็มาหาทางใหม่
ส่วนคนที่เขาถือไฟฉายส่องไฟให้นะเขาไม่เป็นไรอยู่แล้วเพราะเขามีไฟฉาย
ไม่ต้องเป็นห่วงเขา ก็บอกเขาบอกว่าคิดว่าน่าจะมีบรรยากาศที่ดีๆเกิดขึ้นได้ อืม
ในการที่แบบถ้าซาร่าตัดสินใจที่อยากจะ พาลูกเนี่ยไปเจอไม้
อยากให้เป็นแบบนั้นจะได้บรรยากาศดีเกิดขึ้น
ส่วนต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะขยับในการไปคุยไปเจรจาอะไรก็ว่ากันไป
แต่วันนี้สิ่งที่ต้องทำให้ได้คือให้มีให้มีอะไรที่มันดีเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณไม้ก่อน อืม
แล้วผมก็เลยโทรไปคุยกับทางทนายเจมส์ ว่าอย่างนี้โอเคไหม คิดว่ามันดีไหม
ทนายเจมส์แกก็บอกว่าแกเห็นด้วย ค่ะ
เสร็จปุ๊บผมก็เลยมีโอกาสโทรไปคุยกับทางทนายของคุณซาร่า
แล้วก็เลยคุยกับทนายของซาร่าว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้
หลังจากนั้นผมก็เลยให้ทนายคุณซาร่าเนี่ยโทรไปคุยกับทนายของคุณเจมส์ทนายเจมส์
แล้วก็มีการตกลงว่าจะนัดตอนแรกจะนัดเจอตอนแรกอะซาร่าจะมาตั้งแต่วันที่สิบห้า
แล้วก็เลื่อนเป็นสิบเจ็ดแล้วก็เลื่อนเป็นวันนี้
ก่อนหน้าที่จะมาเจอกันมันก็แน่นอนว่ามันก็จะมีการพูดคุยกันมาก่อนนะนะว่า
ความเหมาะสมอยู่ตรงไหนสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ลงตัว

แต่ว่าเดี๋ยวจากนี้ไปคงคุยกันดีได้มากขึ้นถูกไหมคะ?
ใช่ นะฮะก็ก็ดีใจด้วยเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยอะไรก็ตาม
แต่สุดท้ายก็ต้องต้องมองมองที่ลูกเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของไม้หรือว่าฝั่งของซาร่าก็ตาม
พี่หนุ่มพี่หนุ่มไก่เกลี่ยเก่งเลยอยากให้ไก่เกลี่ยคุณแม่มด
คือผมก็ไม่ได้ไกลเกลี่ยนะผมก็ไม่ใช่ไกลเกลี่ย

เมื่อกี้ถึงแซวตั้งแต่ก่อนพี่จะเข้ามาบอกทูตสันธวไมตรี

มันไม่ใช่ผมคนเดียวมันเป็นเขาต้องไปคุยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย

กล้าพูดล่ะ เออ คือผมไม่อยากไป เออ ช่วยไม่ได้เหรอคะเคสนี้ช่วยไม่ได้เหรอคะ